นะครับก็เป็นวันดีสำหรับงานวันนักกีฬายอดเยี่ยม
ที่จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
ซึ่งไฮไลท์ก็คือการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อครั้งแรก
เป็นทางการของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น

เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศในงานกันหน่อยครับ
งานวันนักกีฬายอดเยี่ยมครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็คือเอาผลงานในปีที่แล้วเนี่ย
มาวัดเกณฑ์นักกีฬาแล้วก็ทำการมอบรางวัลในปีนี้ปีหกหนึ่งนะครับ ใช่ครับ
ก็เป็นของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยที่โรงแรม

ปีนี้นะครับก็มีรางวัลสูงสุดก็คือการทูลกล้าวถวายรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมเกียรติยศ
แด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์นะครับ
ส่วนรางวัลใหญ่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยม
อย่างที่คุณเจวรปัตรเล่าให้ทราบก็คือ
จากการชนะน็อกโรมันกอนซาเลสในยกที่สี่
แล้วต่อด้วยการชนะคะแนนฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้านะครับ
ผลงานของเอสตาด้าอยู่ในปีนี้นะก็คือนับแค่สองไฟประทับใจกับทางโรบันกอนซาเลสนี่แหละก็
นักข่าวเลยนะครับโอ้โหกรูเข้าไปหาทางศรีสะเกดเดี๋ยวก็จะมีข่าวนี้เล่าต่อ
โค้ชป๊อปโชคชัยพิสิทวุฒินันซึ่งถือว่าเป็นเทรนเนอร์คู่ใจศรีสะเกด
ก็รับรางวัลผู้สอนกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็รางวัลอื่นที่น่าสนใจก็จะมีทีมกีฬายอดเยี่ยมเนี่ยบอลหญิง
เอาไปเลยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคว้าที่สี่เอเชียแล้วก็ผลงานดีต่อเนื่องคือไปบอลโลก
รอบสุดท้ายได้สองสมัยติดต่อกันนะครับ
แล้วก็มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดคน
ที่ได้รางวัลบุคลากรทรงคุณค่าในวงการกีฬาด้วย
ถือว่าควรค่าแก่รางวัลที่ได้รับจริงนะครับ
ส่วนนักกีฬาสมัครเล่นหญิงยอดเยี่ยมนะครับได้แก่
น้องเทนนิสนะครับพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิง
ก็คว้าห้าแชมป์ในปีเดียวนะครับ
แล้วก็ได้เหรียญทองซีเกมที่มาเลเซีย
เหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกที่ไต้หวันด้วย
ส่วนนักกีฬาสมัครเล่นชายยอดเยี่ยมนะครับ
ได้แก่โคสุเกะฮามาโมโตจากการแข่งขันกอล์ฟเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
แล้วก็ติดทีมชาติได้เหรียญทองซีเกมประเภทบุคคลที่มาเลเซียมานะครับ

ได้แก่กุลวุฒิวิทิตศาลนะครับแบตมินตันก็มีนักกีฬาเยาวชนหญิงยอดเยี่ยมด้วย
ที่ได้รับก็คือน้องอาทยาธิติกุลนะครับก็เป็นนักกอล์ฟที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับ
ที่ได้รางวัลได้แชมป์อาชีพเนี่ยการแข่งขันกอล์ฟอาชีพอายุน้อยที่สุดในโลก
ใช่เหรียญทองซีเกมด้วยนะครับประเภทบุคคลหญิงนะครับแล้วก็
ส่วนโหมดของคนพิการกันบ้างนะครับพงศธรพันติ๊บ นักกีฬาคาราเต้นะครับคาราเต้โดคนหูหนวกก็คว้า

ส่วนคนพิการหญิงยอดเยี่ยมเนี่ย
ก็ได้แก่อำนวยเวทวิถานนะครับ

รางวัลเอกชัยนบจินดานะครับ

เด็กชายธีปกรณ์นิยมนักฟุตบอลโรงเรียน

ศิลปะมวยไทยในต่างประเทศยอดเยี่ยม

ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สี่

ก็เป็นวันที่รวบรวม
คนในวงการกีฬาอย่างคับข้างเลยทีเดียว

ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศของแต่ละคน